คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ช่วงเย็นนะประมาณสักสี่โมง
แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยคือคนเอาอาวุธมีดมาแทงกัน
ที่สำคัญกล้องวงจรปิดจับภาพตอนที่เกิดเหตุได้เลยนะคะ

นี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
สีแดงนี่คือคนก่อเหตุนะลูกศรสีแดง ครับ
บันทึกเหตุการณ์ไว้ช่วงประมาณสี่โมงเย็น
เป็นเหตุการณ์ระทึกจริงนะเพราะว่าคนกลัวนะฮะ
ว่าจะเป็นชายคลั่งที่ถือมีดวิ่งมาแทงคนที่เดินช้อปปิ้งไปมาหรือเปล่า
นะฮะ แล้วก็เนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือที่คุณผู้ชมเห็นในภาพเนี่ย
ลูกศรสีน้ำเงินอันนั้นถือว่าเป็นตำรวจที่มาในห้างพอดี
โชคดีนะที่มีตำรวจรายนี้อยู่นะฮะแล้วก็คอยระงับเหตุนี้ได้นะครับ
แล้วเนี่ยที่เขาถืออาวุธปืนเล็งไปที่ผู้ชายคนนี้จนเขายอมวางมีดสั่งให้เขาวางอาวุธลง
แล้วผู้ชายคนที่ก่อเหตุเนี่ยก็เชื่อนะยอมวางอาวุธแล้วก็นั่งยองลงแบบนี้
หลังจากนั้นค่ะก็มีการประสานเพราะว่ารอปภของทางห้างเนี่ยก็มาคุมตัวผู้ชาย
แล้วก็ประสานกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลคือเหตุการณ์นี้คนได้รับบาดเจ็บอะสองคน นะคะ ครับ
ทั้งคนที่ก่อเหตุด้วยแล้วก็คนที่ไปแทงเขาอะโดนโดนแทงอะนะ เนี่ยจากการตรวจสอบก็พบว่าผู้ชายที่เข้าระงับเหตุเนี่ยนะคะ ครับ
คือสิบตำรวจตรีพานุพงศ์คนซื่อซึ่งเป็นตำรวจสังกัดกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชน
ที่เห็นเหตุการณ์ก็ให้สัมภาษณ์นะบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยตัวคุณตำรวจเนี่ยไปทำธุรกรรมกับแฟนที่ธนาคาร
แต่ทีนี้ด้วยความที่เป็นตำรวจไงคะเห็นคนทำร้ายกันเนี่ยก็พยายามจะเข้าไประงับเหตุ
เพราะว่าจากการฝึกมาเนี่ยถ้าเกิดเจอเหตุแบบนี้แน่นอนจะต้องเข้าระงับเหตุเอาไว้ก่อน
ก็เลยเอาอาวุธปืนที่พกมาเนี่ยคือเหมือนกับเหมือนกับเอาอาวุธปืนขู่
แล้วบอกให้คนร้ายเนี่ยวางมีดลงเดี๋ยวไปฟังเสียงสิบตำรวจตรีพานุพงศ์หน่อยค่ะ
นี่คือเป็นจังหวะพอดีเลยนะคะที่ตำรวจที่ประสบเหตุเห็นเหตุการณ์
แล้วก็ไปช่วยทำให้คลี่คลายสถานการณ์ได้ ส่วนสองคนที่บาดเจ็บ
นะฮะเขาเกิดเรื่องเกิดราวอะไรกันขึ้นฮะถึงมาไล่แทงกันในห้างครับ
ก็นี่ไงคะว่าตอนนี้เขามีการสอบสวนโดยทางด้านพันตำรวจเอกรุ่งสกุลบุญกระพือ
เนี่ยผู้กำกับสนรัฐพร้าวเพราะว่า
พบว่าสองคนสองคนนี้คือนายรามิน นาคหฤทัยอายุ สามสิบห้า ปี
คนนี้เป็นคนก่อเหตุคือเขาเอามีดพับมา
แล้วก็เอามีดมาแทงนายสุภาชัยแคะอูอายุสามสิบเจ็ดปี

ทีนี้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนเลยค่ะ
พอระงับเหตุได้เนี่ยนะกู้ภัยก็นำตัวนายรามิน
ที่เขามีบาดแผลโดนแทงที่หน้าท้องหนึ่งแผล
ส่งที่โรงพยาบาลนพรัชส่วนนายสุภชัย
ก็โดนแทงที่ชายโครงซ้ายแล้วก็หน้าท้องสองแผล
ก็นำตัวนายสุภาชัยส่งโรงพยาบาลเพชรเวศ
ทีนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยเดินทางไปสอบปากคำ

แต่คือรายงานข่าวเบื้องต้นออกมาตอนแรก
บอกว่ายังไม่สามารถให้ปากคำได้
คือผู้บาดเจ็บตอนนี้อาการก็ปลอดภัยแล้ว
แต่เขามีการคาดนะฮะว่าทั้งสองคนเป็นคู่อริกันนะครับ
ทะเลาะเบาะแว้งกันมาก่อนแล้วก็มาเจอกันในห้างแบบนี้